แต่ว่านักวิเคราะห์เองเขามีการคาดการณ์มีการมองวิเคราะห์กันนะครับว่า
ถ้าเกิดว่าการประมูลนั้นไม่ได้มีการทำให้ราคาไปทุบสถิติโลก
คงจะไม่ส่งผลกระทบกับผู้ประกอบการที่ร่วมประมูลในครั้งนี้ครับ
ดัชนีตลาดหลักทรัพย์ปิดตลาดยืนเหนือ หนึ่งพันสามร้อยสิบจุดสามสี่ จุดบวกขึ้นไป สิบเอ็ดจุดสองสอง จุดครับ
และยังคงคาดเดาไม่ได้ว่าการประมูลนั้นจะยุติลงไปเมื่อไหร่นะครับ

นักวิเคราะห์เขามองแบบนี้คุณผู้ชมครับเขามองว่า
ขณะเดียวกันก็มองว่าหากมูลค่าของการประมูลทุบสถิติโลกที่สองใบอนุญาต
รวมกันสูงกว่า หนึ่งแสนสามหมื่น ล้านบาท ก็คงจะไม่กระทบกับสภาพคล่องของผู้ประกอบการ
เพราะเชื่อว่าผู้ร่วมประมูลจะเตรียมการเอาไว้แล้วว่าต้องมีการแข่งขันที่สูง
อย่างเช่นที่เกิดขึ้นในตอนนี้ครับ
คุณผู้ชมครับจากจอแสดงผลการประมูลตอนนี้เราอยู่ที่การประมูลที่รอบที่หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดนะครับ

ถ้าเกิดว่าเราต้องจับตาดูในช่วงของสามทุ่มของค่ำคืนนี้
ราคาของการประมูลต่อหนึ่งใบอนุญาตจะปรับขึ้นไปถึง หกหมื่น ล้านบาทได้หรือไม่
ตอนนี้ภาพรวมอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยสามสิบสอง ล้านบาทครับ

แต่ว่าไม่มีใครคาดการณ์ได้ว่าการประมูลครั้งนี้จะจบลงเมื่อไหร่นะครับ
ผมทัศนัยโค้ทองรายงานสดจากสำนักงานกสทชครับ